ปลายปีแบบนี้ใครที่วางแผนที่จะไปเที่ยวนะคะ ครับ
มีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำว่า
คือมันมีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยมันเป็นน้ำตก
แต่ว่าเป็นน้ำตกอุ่นนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ไหนยังไงตามไปดูกันค่ะ
น้ำตกภูซางนั่นเอง
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าน้ำตกภูซางเนี่ยเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกอุ่น

ตอนนี้เนี่ยพยาวเริ่มคึกคักกันแล้วโดยเฉพาะที่นี่
บริเวณน้ำตกภูซางหรือว่าน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทย

ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ เก้าสิบแปด ของประเทศไทยนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์
อยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าน้ำตกภูซางมากมาย

แล้วก็คือบรรยากาศคึกคักมากในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ

น้ำตกภูซางที่หลายๆคนเรียกกันว่าน้ำตกอุ่น
ความแปลกก็คือเป็นน้ำตกที่อุ่นมาก
เพราะว่ามีอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ใกล้เคียงคำว่าร้อนเลยนะ
เหมือนเวลาเราอาบน้ำอุ่นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า

ถูกต้องมันจะไม่เย็นเหมือนน้ำตกที่อื่นทั่วไปนะคะ
แล้วก็มีเพียงแห่งเดียวที่พบในประเทศไทยตอนนี้ด้วย
เกิดจากสายน้ำอุ่นที่ไหลลงมาจากผาหินปูนค่ะ
มีน้ำไหลตลอดทั้งปีและน้ำใสด้วย
ที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นกำมะถันนะคะ

และก็การเดินทางไปเที่ยวเนี่ยสะดวกมากๆประกอบกับที่นี่นะคะมันเป็นเส้นทางที่จะผ่านทางสำคัญอีกเส้นทางหนึ่งที่จะขึ้นไปภูชีฟ้า

เชียงรายก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะมาเที่ยวมาชมมาพักผ่อนที่นี่ก่อนที่จะเดินทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดพะเยาหรือว่าก่อนที่จะเดินทางไปเชียงรายนั่นเอง
และถ้าเกิดว่าใครได้ลองเที่ยวที่นี่แล้วอย่าลืมนะคุณผู้ชมนะ

ถ่ายภาพมาอวดกันหน่อย อื

อยากดูเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันนะคะมันเป็นน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทยที่พบในตอนนี้เลย จริงๆจังหวัดพะเยาเนี่ยนะคะบางคนเขาบอกมันเป็นแค่ทางผ่านแต่ ว่าพะเยาเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะมากเลยนะ อืม อืมฮึ

จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นเมืองผ่านก็ได้ แค่คุณตั้งใจจะไปเที่ยวเนี่ยคุณ ก็ค้นพบอะไรอีกมากมายแล้ว ครับ เออ ลองไปดู
ลองไปดูนะที่จังหวัด พะเยาเรา นำเสนอข่าวเกี่ยวกับจังหวัดพะเยา เยอะมาก ค่ะ ค่ะ บ่อย มาก
บ่อยมากของดีของอร่อยเขาเยอะ